นี่เป็นเพื่อนบ้านกันแล้วทำไมยิงกันน่ะ
ยิงกันกลางวันแสกเลยปมเนี่ยมันมาจากอะไร
เพราะว่าฝั่งแม่ของคนตายเขาบอกว่าไม่ต้องเลยนะ
ไม่ต้องมาขอคำมาไม่ต้องมาขอโทษเพราะยังไงก็ไม่ให้อภัย

เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมมันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
ที่ซอยดงศักดิ์ที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีค่ะ
แล้วคนตายคือนายสมศักดิ์แจ้งประจักษ์อายุสี่สิบเอ็ดปี
โดนยิงเสียชีวิตเนี่ยผ้าคลุมอยู่เนี่ยนะคะ

แล้วก็เจอรถมอเตอร์ไซค์ของนายสมศักดิ์ล้มคว่ำอยู่
มีถังใส่เศษอาหารอีกสองใบค่ะ
เอาถังใส่เศษอาหารมันจะเกี่ยวอะไรไหม เดี๋ยวเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะ ครับ
เมื่อวานนี้ตอนที่ตัวนายสมศักดิ์ผู้ตายเนี่ยกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ไป
จะไปเก็บเศษอาหารตามบ้านเพื่อนบ้านในหมู่บ้าน
เขาจะเอาเนี่ยเศษอาหารในถังเนี่ยเขาจะเอาไปเลี้ยงหมูคุณ
เนี่ยก็เก็บเศษอาหารเก็บเศษอาหารแล้วเจอเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านจริงอยู่ห่างกันแค่ยี่สิบเมตรเดินไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้วอะค่ะ
เพื่อนบ้านชื่อว่าในป๊อกพรศักดิ์นาคพี่น้องอายุสามสิบหกปีทะเลาะกัน
ทะเลาะกันจนแจกของลับอะพี่สาวของนายป๊อกบอกนะได้ยินเสียงว่าป๊อกอะทะเลาะกับสมศักดิ์อยู่
หลังจากนั้นเนี่ยป๊อกก็เดินเข้ามาในบ้าน แล้วก็เดินออกไปตอนประมาณบ่ายสองโมงนิดๆนะคะครับ
ชาวบ้านได้ยินเสียงปั้งปั้งปั้ง

ใช่ปืนดังสามนัดออกมาดูอ้าวจังหวะนั้นเห็นป๊อกถืออะไรบางอย่างแล้วก็วิ่งเข้ามาในบ้าน

หลังจากนั้นป๊อกกับแฟนก็ขึ้นรถเก๋งหนีไปเลยค่ะ
พี่สาวยังตกใจนะกับเหตุการณ์ตอนนั้นนะฮะ

บรอนเงินเนี่ยไปแล้วด้วยความรวดเร็วนะคะ
ทีนี้แม่ของนายสมศักดิ์คนตายเนี่ย

บอกว่าเนี่ยลูกชายถูกยิงสมศักดิ์ถูกยิง
ตอนนั้นน่ะสมศักดิ์ยังไม่ตายนะ
คือก็พลิกหงายหน้าลูกมา
แล้วเหมือนกับประคองคอขึ้นมา

ลูกเหมือนกับแบบหายใจเฮือกสุดท้าย

สมศักดิ์ลูกชายไม่เคยกับป๊อกเนี่ยไม่เคยมีเรื่องอะไรทะเลาะกันเลย

ดักรอยิงลูกตอนที่ลูกกลับจากเก็บเศษอาหารแน่นอนเลย

ถ้าเกิดทางฝั่งป๊อกเขาอยากจะมาขอขมา

บอกว่าในป๊อกคนนี้เขาชอบหาเรื่องเพื่อนบ้าน
ญาติตัวเองเนี่ยญาติของป๊อกเองก็ยังอยู่ไม่ได้เลย

แค่มีคนขับรถผ่านหน้าบ้าน

ยิงปืนขึ้นฟ้าขู่เพื่อนบ้าน

แต่ก็ยังจับตัวไม่ได้ยังจัดการไม่ได้นะคะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนี้เพื่อนบ้านเขาหวาดภาวะ

ไม่รู้ว่าใครจะเป็นศพรายต่อไปนะคะ

เดี๋ยวเถอะจะไปร้องที่สพโพธารามแล้ว

ที่ตอนนี้กำลังหลบหนีอยู่นะคะ
วันนี้ค่ะญาติไปรับศพคนตาย
นายสมศักดิ์ที่โรงพยาบาลราชบุรี

เป็นไปด้วยความโศกเศร้าเลยค่ะแล้วน้องของคนตายบอกนะ
บอกว่าป๊อกเนี่ยเที่ยวไปแบบยุ่มย่าม

คือน้องชายคนตายบอกแบบนี้ว่าป๊อกเป็นคนเกเรแล้ว
การไปทั่วเลยคนในชุมชนก็ระอาแล้วนะฮะ

มีครั้งหนึ่งนะคุณเคยถือปืนเข้ามาในบ้านแล้ว

แต่ครั้งนั้นไม่เกิดเหตุการณ์ยิงกันนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าพอหลังจากเกิดเหตุ
ไปสัมภาษณ์แม่ของสมศักดิ์คนตายแล้วใช่ไหม
บอกไม่ให้อภัยแล้ววันนี้เราก็ไปสัมภาษณ์แม่อีก
วันนี้แม่จะมีความคิดเปลี่ยนไปไหมลองฟังแม่ค่ะ
ระแวงกันทั้งบ้านนะตอนเนี้ยเขาก็ยังให้จับไม่ได้ ไอ้เพื่อนบ้านเนี่ยเขาก็ระแวงกันหมดเลย อันนี้มันร้ายใครบอกง่ามก็ไม่ได้ใคร บ้าน มันออกมาเนี่ยเขาก็ไม่
เห็นชาวบ้านเขาบอกผมนะบอกว่า สะใจว่าอะไร

แล้วก็รีบวิ่งขึ้นรถ ขี่หนีหลบหนีไป
คุณผู้ชมคะเมื่อกี้คืออันนี้คือคุณแม่
แล้วเมื่อกี้คือน้องชายคนตายนะคะ
เห็นไหมแม่บอกว่าแบบร้ายมากเลย

ก็ไม่ค่อยจะกล้าให้ข้อมูลกับตำรวจเท่าไห

เพราะว่านิสัยของต๊อกก็ค่อนข้างเกเร

ถ้ากลับเข้ามาในชุมชนไม่รู้ว่าจะมาโกรธแค้นเคืองชาวบ้านหรือเปล่า
แต่ตอนนี้ตำรวจก็รวบรวมหลักฐานนะคะ
ออกหมายจับป๊อกแล้วกำลังเร่งตามตัว
คือตอนนี้ป๊อกหนีไปกับเมียค่ะ
ใช้รถเมื่อกี้ที่บอกว่าเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดผ่านหน้าบ้านใช่ไหม
เราบอกทะเบียนหน่อยละกันเผื่อใครเห็นจะได้แจ้งเบาะแสค่ะ

โตโยต้าโตโยต้าสีบรอนนะคะ
ทะเบียนกไก่มมสี่สามสามห้าทะเบียนระยอง
แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยป๊อกถือว่าเป็นบุคคลอันตรายนะคุณ
เพราะว่าเขามีอาวุธปืนติดตัวไปด้วย
แล้วตำรวจบอกเลยถ้าเกิดว่ามีการต่อสู้
อาจจะต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด

ประวัติป๊อกก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ย้อนไปเนี่ยสิบหกปีที่แล้วนี่เคยมีคดีพยายามฆ่า
ย้อนไปหกปีที่แล้วเคยก่อคดีรักทรัพย์
แล้วมารอบนี้อีกอะค่ะมาทำกับเพื่อนบ้านนะคะ